ไปดูที่นครพนมนะครับมีเหตุเพลิงไหม้เกิดขึ้นนะครับ
เป็นไฟไหม้สาราการประเรียนนี่ฮะ
อายุเก่าแก่นับร้อยปีนะครับตีสี่ครึ่งที่ผ่านมา
ได้รับแจ้งเหตุก็รีบไปนะฮะ ศาลาการประเรียนวัดประดิษฐาวร
ที่บ้านก้านเหลืองหมู่เจ็ดตะบนก้านเหลืองอำเภอนาแก่จังหวัดนครพนม
นะครับระดมรถดับเพลิงมานะฮะ เพื่อจะฉีดน้ำดับเพลิงกัน
นี่เป็นสาราการประเรียนที่เป็นครึ่งปูนครึ่งไม้นะครับยกพื้นสูง
สุดท้ายเนี่ยหลังจากที่ใช้เวลาอยู่สักชั่วโมงสองชั่วโมงเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนตีสี่นะฮะ
ช่วงเช้าตรู่ก็ควบคุมเพลิงได้แต่ว่าไฟนี่โหมลุกไหม้อย่างรวดเร็วนะครับ
ก็วอดทำให้เพลิงเนี่ยไหม้จนอาคารนี้เสียหายหมดนะครับ
หลังจากที่ ควบคุมเพลิงได้พบว่าสาราการประเรียนถูกไฟไหม้เสียหายทั้งหลังนะครับ
เครื่องอัฐบริขารข้าวของเครื่องใช้ต่างนะครับ
พระพุทธรูปที่อยู่ด้านในก็ถูกไฟไหม้เสียหายนะครับ
ท่านจ้าวาดวัดประดิษฐาวรบอกว่า
ขณะเกิดเหตุกำลังจำวัดอยู่กับพระลูกวัดอีกรูปหนึ่งในกุฏิ
จากนั้นได้ยินเสียงคล้ายไฟฟ้าช็อต
แล้วมีเสียงระเบิดดังขึ้นบนสาราการประเรียน
แล้วก็มีไฟลุกไหม้ขึ้นอย่างรวดเร็ว
ก็เลยรีบแจ้งญาติโยมให้ช่วยประสานรถดับเพลิงให้มานะครับ
แต่ไฟไหม้ลุกลามอย่างรวดเร็วมากนะครับก็ดับไม่ทัน
สารานี่เป็นสาราค่อนข้างเก่าด้วยเป็นไม้ด้วยนะครับ
มูลค่าความเสียหายประเมินเบื้องต้นไม่ต่ำกว่า ห้าแสน บาทนะครับ
เบื้องต้นก็สันนิษฐานว่าเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจรนะครับ